เป็นเหตุสะเทือนใจที่สังคมก็จับตามองเรื่องนี้อยู่นะครับ

ทำร้ายแม่สามีทั้งจิกหัวทั้งทุบตีทั้งข้ามทั้งเหยียบหัวอะไรเนี่ยนะฮะ
เป็นคลิปที่ต้องมีการตรวจสอบกันนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้มีความเป็นห่วงว่าคุณยายท่านนี้
จะอยู่บ้านหลังนี้กันยังไงต่อ
นี่แหละฮะคลิปนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้ว

มันเป็นคลิปที่สะเทือนใจตรงที่ว่ามันไม่ใช่จากกล้องวงจรปิด
มันคือการตั้งกล้องและตั้งใจถ่ายให้เห็น
ใช่ครับผู้หญิงคนที่เป็นสาวคนนี้นะฮะ
ก็คือนางสาวเนธอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ยอมรับว่าเธอเป็นคนตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายคลิปนี้
ถ่ายทำไมถ่ายจะส่งไปให้สามีดู
เพราะความโมโหที่สามีก็คือนายตั้มไม่ยอมกลับบ้านมาสองวันแล้ว
แล้วก็หลอกให้เธอโอนเงินให้ทีละร้อยสองร้อยนะฮะ

แต่ยังไม่ยอมกลับเข้าบ้านก็เลยขู่ครับตอนแรกนี่ขู่ก่อนนะ
ได้เห็นแชทระหว่างนางสาวเนธกับนายตั้มที่คุยกันตอนที่ตามให้นายตั้มกลับบ้าน
ก็ขู่ก่อนบอกไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่เธอจะโดนนะ
และสุดท้ายตัวนายตั้มไม่กลับจริงนะฮะก็เลยมีคลิปเหตุการณ์
ตัวลูกสะพ้ายหรือว่านางสาวเนธทำร้ายร่างกายแม่สามีจริง
และส่งไปให้นายตั้มดูนายตั้มเนี่ยยังส่งข้อความกลับมาบอกว่า
จ๋าขอโทษนะที่ทำให้แม่ต้องโดนแบบนี้นะครับ
ตัวนางสาวเนธบอกว่าอึดอัดใจเพราะที่ผ่านมาสามีไม่เคยช่วยอะไรในบ้านเลย
ผลักภาระทุกอย่างมาให้เธอรับผิดชอบคนเดียวนะครับทั้งค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่
แถมยังต้องดูแลแม่สามีแม่ผัวนี้อีกนะฮะยอมรับว่าที่ทำไปเพราะมันเครียด
มันถึงที่สุดแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกสำนึกผิดแล้วแล้วก็อยากจะขอโทษ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับนี่เธอก็ยอมเปิดใจกับทุกสื่อจริงๆนะ
สื่อไหนไปถามไปคุยกับเธอเธอก็เปิดใจเหมือนกันนะครับ
ไม่ได้คิดอยากจะทำค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าเราลงเพื่อระบายอารมณ์นะคะ
คือไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยคือมันเหมือนเป็นการแสดงให้เขารู้ว่า
ถ้าเขาไม่มาเนี่ยแม่เขาจะต้องถูกทำร้ายนะ
อยากให้แม่โดนทำร้ายเหรอถ้าไม่อยากก็ต้องรีบกลับมาถูกต้องไหมคะ
อืมนะครับจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัว
แต่มีการทำร้ายร่างกายกันมันก็เลยเป็นคดีนะครับ
แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือเพราะมันเกิดความรุนแรงในครอบครัวเหมือนกัน
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะ
ตอนนี้ได้พาคุณยายไปแจ้งความไว้ที่สพพระนครสิทธิยาแล้วนะครับ
แล้วก็ทางพมได้เปิดเผยนะครับว่า
บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกสะพ้ายคนนี้ทำร้ายแม่สามี
เพราะว่าช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็เคยทำลักษณะแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว
ตอนนั้นตำรวจได้เชิญตัวมาพูดคุย
ทำบันทึกข้อตกลงว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
แต่ก็เกิดขึ้นอีกจนได้นะครับ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านของครอบครัวนี้นะฮะ
คือจริงเพื่อนบ้านบอกก็เข้าใจตัวลูกสะพ้ายนะ
เพราะว่าทำงานหาเงินเลี้ยงคนในครอบครัว
เลี้ยงสามีเลี้ยงแม่สามี
เลี้ยงลูกสองคนที่เกิดจากสามีเก่าอีกนะครับ
แต่เท่าที่ผ่านมาก็สงสารคุณยายคุณ

เคยไล่คุณยายเคยไล่แม่สามี

พากันเอาเสือเอาพัดลมมาตั้งให้คุณยาย
พอเช้ามาลูกชายกลับจากที่ทำงาน
แม่ถึงได้เข้าบ้านนะครับ

ก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเหมือนกัน
รับครับยอมรับความผิด
บอกว่าผมผิดเองที่ผมไม่ได้กลับบ้าน

ที่ทำให้ภรรยาก่อเหตุแบบนี้นะครับ

โดยคิดว่าเดี๋ยวเล่นแล้วถ้าได้เงินมาก็จะรีบเข้าบ้าน
แต่มันยิ่งเล่นและยิ่งเสียคุณการพนันนะนะ
ขอเงินภรรยามาลงทุนเล่นทีละร้อยสองร้อยบาท
ภรรยาหมดความอดทนนี่ผมก็เข้าใจ
แล้วภรรยาก็ขู่ผมถ่ายคลิปทำร้ายแม่ผม

พอผมกลับมาถึงบ้านผมก็ถูกภรรยาทำร้ายด้วยเช่นกันนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่าเขาก็จะไม่เอาเรื่องภรรยานะ
เขาก็เข้าใจหัวอกภรรยาผมผิดเองเขาพูดแบบนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องพาแม่ที่สูงอายุออกมา

ก็อาจจะพาแม่กลับไปอยู่บ้านพี่สาวที่ขอนแก่นนะครับ

เพราะคนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้คือตัวเขาเอง
เหรอ นี่เขาพูดแบบนี้นะฮะ
เช้านี้นะครับผู้สิทธิ์ของเราได้ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อไปสอบถามความคืบหน้านะครับ
แต่ทีนี้ได้รับการปฏิเสธ
แล้วก็ทางนางสาวเนธบอกว่าไม่สะดวกในการให้ข่าวแล้ว

ไม่เห็นนายตั้มสามีของนางสาวเนธ

แม่ผัวของนางสาวเนธอยู่ที่บ้าน
ทีมข่าวก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านข้างเคียง

มารับคุณยายกับลูกชายไปเมื่อวานแล้ว
ช่วงประมาณหกโมงเย็นก็ไม่รู้ว่าไปไหน
แต่ก็คิดว่าคงจะไปขอนแก่นไปบ้านลูกสาวของยาย
หรือไม่ก็ไปเช่าห้องอยู่ข้างนอกนะไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าจะเป็นหน่วยงานมาช่วยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็โทรศัพท์ติดต่อสอบถามกับนายตั้ม
นายตั้มมาคุยกับผู้สื่อข่าวเรานะคุณนะ
พูดสั้นแค่ว่าผมไม่อยากเป็นข่าวแล้วครับ
ขอให้จบแค่นี้ตอนนี้กลับมาอยู่กับภรรยาแล้วครับ

ส่วนด้านคดีนะฮะพนักงานสอบสวนก็เปิดเผยนะครับ
เบื้องต้นทางผู้เสียหายซึ่งเป็นคุณยายเนี่ย
ไม่ติดใจเอาความลูกสะพ้าย
แล้วก็นี่ครับไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี
ทางคดีก็เลยไม่สามารถเรียกตัวของนางสาวเนธลูกสะพ้ายมาสอบได้

ส่วนเรื่องปัญหาครอบครัวก็ต้องให้ทีมพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์พมจังหวัดอายุทยา

และอาจจะพูดคุยให้ทางลูกสะพ้ายเลิกพฤติกรรมแบบนี้ฮะ
แต่ตอนนี้คุณยายเนี่ยแม่ผัวไม่อยู่บ้านนี้แล้วเนาะนะครับ
เอาจริงพอบอกว่าจะคุยให้เลิกมันจะเลิกได้ไหม
เพราะว่าพฤษภาที่แล้วก็เคยทำมาแล้วรอบนึง
มีการบันทึกข้อตกลงแล้วยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

ผัวเมียเนี่ยผัวจะปรับตัวหรือเปล่า

ใช่แต่ที่แน่เรื่องนี้คือผัวไม่โกรธเมียนะ